ไม้งามในตำนานที่ใช้สำหรับในการสยบคนคลั่ง

เชิญชมฮะปฏิบัติการสยบคนคลั่งด้วยปืนช็อตไฟฟ้า

ก็คือใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงปังเข้าไปเสียงมันออกจะดังหน่อยนึงนะพอตึ๊บไป
ถึงเป้าหมายกดช็อตปื๊บนิ่งเลยนิ่งเลยเห็นไหมขายัง
เหรอต้องฮะเพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มช่างเหล็กช่างเหล็กที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินคือเสพยาเสร็จไปยกล้อรถกระบะยกท้ายรถกระบะให้นึกภาพตามรถกระบะจอดนิ่งๆ ไอ้นี่ไปยกข้างท้ายอะ ยกจนล้อสองล้อเนี่ยมันลอย คือเสพยาไม่ใช่มีพละกำลังนะ อ่า ครับเออ
พอเสพยาแล้วมันจะเกิดความคลั่งหนุ่มคนนี้เป็นแบบนั้นฮะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมเขาไม่ฟังอยู่แล้ว
เอาไม้งามเข้าไปสิไม้งามเข้าไปไม่ได้เพราะแรงไอ้หมอนี่เขาเยอะ
สุดท้ายกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับบาดเจ็บเอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงป้อง
ยิงไปก่อนเลยฝั่งนั้นเนี่ยก็ช็อกไปอยู่ครู่หนึ่ง
แล้วไม้งามในตำนานก็ตามไปสมทบสยบหนุ่มข้างรายนี้ได้นะฮะ
อยากดังหรือจัดให้รีเทิร์นเขาก็เลยเอาปฏิบัติการของตำรวจภูธรด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรีและรอบนี้ไม้งามในตำนานมีเพื่อนสีคู่ใหม่แล้ว
ก็คือปืนช็อตไฟฟ้านั่นเองฮะ ต้องใช้คู่กันแต่ดูกรณีกันไป ใช้คู่กัน ค่ะ